ชีวิตหนูมันลันทดเหลือเกิน
บ้านที่หนูอยู่ ฟูบ

แม้จะเนิ่นนานยังรักเธอ ตราบนานอาสงไขยเวลา
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป
ตุ่นอะไรขี้อายครับ ตุ่น

ตื่นเต้นจังเลยค่ะ เฮ้ยทำไงดีอะ ร้องได้
กำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลา
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
รอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
น้องปลื้มใช้ความน่ารักใสซื่อ
ที่มีเสียงเอื้อนแบบลูกทุ่งแท้
กวาดคะแนนจากกรรมการไปได้
ตอนนี้ทีมสามซ่าล่าฝัน
เลยมีคะแนนสะสมนำโด่งไปก่อนสามคะแนน
ยกนี้ทีมแสบซ่ามหาสมุทร
จะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่
ต้องติดตามกันต่อครับ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน
ของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิด
ในร้องได้ยกกำลังซ่า

เพื่อที่จะช่วยบ้านเกิดของเขา

สามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไป
สูงถึงหนึ่งแสนบาท

สวัสดีฮะสวัสดีครับ สวัสดีจ้า จ้าวันนี้ก็ด้วยสิ ตอนนี้
ได้เห็นความสามารถของเด็กหมดแล้วนะครับ
ทั้งหกคนนะครับแต่ว่าเขาจะสลับสับเปลี่ยนมาเจอกันแล้ว

ตอนนี้สิคะแนนเนี่ยคะแนนสะสมเนี่ยสิ

ทำไมคะแนนมันถึงได้ไปทางนี้อะ เอ้าก็คุณพูดเองไม่ใช่เหรอว่ามันเคยเกิดปลาดุกกา ปรากฏปรากฏปรากฏ ปรากฏการณ์แล้วไม่ใช่เหรอ
ว่าบางทีอันนี้อาจจะนำนะ
แต่ไม่แน่อาจจะตีแล้วก็ชนะไปเลยก็มีบ้างเหมือนกัน
เพราะว่ามันก็ไม่แน่นอนหรอกถูกไหมล่ะ

จริงอย่างที่คณะกรรมการบอกเอาไว้ครับคุณผู้ชม
อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้

แต่ตอนนี้สรุปคะแนนกันก่อนนะครับว่า

มีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
แสบซ่ามหาสมุทรมีคะแนนอยู่ที่ศูนย์คะแนน
ผมส่งเบาไปไหม แสบ ส่งเบา อารมณ์ดีด้วย

แสบซ่ามหาสมุทรมีคะแนนอยู่ที่ศูนย์คะแนน

คุณเป็นพิธีกรไม่จริงใจ
นะ มาเดี๋ยวมาพบกับความซ่าของเด็กน้อยดีกว่านะครับ
เพราะว่าตอนนี้พร้อมแล้วครับทั้งสองทีมนะฮะ
ขอเชิญเด็กน้อยเด็กซ่าทั้งสองทีม
ขึ้นสู่เวทีพร้อมพี่เลี้ยงด้วยครับ

ต้องมีอะไรเด็ดแน่เลยใช่ไหมคุณแซค

จะเป็นการประชันกันระหว่างเพลงป๊อป

ครับ อ่า คงจะไม่ต้องบอกนะ
ว่าทีมไหนจะเป็นลูกทุ่ง

ใครจะเป็นคนเปิดศึกครับคู่ไหนครับ
อ๋อ น้องคุณครับ แล้วก็น้องปานครับ น้องคุณและ ปาน

ขอบคุณ พี่เลี้ยงด้วยครับไป เชิญเลยครับมาเลยครับ

จริงแล้วเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงแล้ว
แต่อีกหนึ่งความสามารถที่ซ่อนเอาไว้

นั่นก็คือความสามารถในเรื่องของการแสดงครับ

ใครแสดงอะไรกันบ้างลูก
มาน้องป่านก่อนเลยมีประสบการณ์แสดงในการเล่นอะไรลูก
หนูเคยแสดงหนังให้กับวัดพระบาทน้ำพุ
เรื่องหนีก้าวสุดท้ายที่ปลายฟ้าค่ะ

หนูได้รับบทเป็นน้องกุ้งที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ

โหบทหนักกะที่ลูก บทหนัก
เพราะฉะนั้นแนวละครที่หนูเล่นนั้นก็คงเป็นแนวดราม่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ไหมลูก
ต้องมีน้ำหูน้ำตาแน่เล่นในนั้นใช่ไหม ค่ะ

เอออยากดูอะ เออ

อยากเล่นดราม่ายังไงเพราะเขาถนัดแนวดราม่าจริงนะครับ
ดูเรื่องร้องเพลงก็มาทางหวานนะฮะ ห้า สี่ สาม สอง
ชีวิตหนูมันลันทดเหลือเกิน
เปิดมา ดูสิ

กินข้าวแต่ละมื้อไม่เคยอิ่มเลย
มื้อหนึ่งกินตั้งสองกล่อง

พอค่ะ มันดู

อาหารการกิน

กงค่ะ เนี่ยเหรอ เขาจะ

นะอ้าวมาให้หนุ่มน้อยนี่ขำ

ซิทคอมครับ แล้วก็ละคร

เล่นที่ไหนลูก เออละครเพลงเล่นที่รัชดา

สิบเก้าครับ อุ้ยอะ เอา

ครับลูก เมื่อวันก่อนครับ ผมอะดูหนังสงครามจีน ผมนี่ลุก

เจอแม่ครับ ลุงไม่เคย ตายจดนะเราไม่เคยเล่นกันเลยแบบนี้ จดไว้ จดจดจด มีอีกสอง มุกครับ บ้า บอคอหอยพอก มุกอะไรวะเนี่ยเอาอีกเอาอีก ยังไม่หมดอะไรครับ

ท้าต่อย ผมเลยบอกมันแบบมันไป
ว่า พ่อเป็นสก. บอกว่า
แม่เป็นสอขอครับ เฮ้ย ใหญ่โตพ่อ เฮ้ยหูใหญ่โต

แม่ใส่เข่งครับ เฮ้ยได้ได้ได้ได้ ได้ลูกได้ พ่อส่งไก่แม่
ตุ่นอะไรขี้อายครับ ตุ่นไม่เข้า

เฮ้ยทำไงดีอะ เออมันจดไม่ได้ขอถ่ายเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวได้ไหม
ไม่ทันแล้ว ของดีมี รอบ เดียว ไม่ทัน แล้ว เอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาอีก เออชอบชอบชอบอะ ตุ่นอะ มีป่ะ อันนี้อยากลองเล่น
บ้างอะสิ อะปานก็ได้อะปาน มีป่ะปานมีป่ะ ฮะ มีค่ะ
อ่าไปไป ซื้อของที่ไหนราคาถูกคะ ร้านสะดวก
ซื้อ ตลาด นัด ออนไลน์ ยอม ผิดค่ะ ผิดค่ะผิดค่ะถนนค่ะ ซื้อออนไลน์ ค่ะ
ทำไมถนนนะคะ เพราะมันรถเยอะค่ะ
ชอบชอบขอโทษนะ ผมขอ delete มุกนี้

เราเล่นกันก่อนดีกว่าไม่ต้องรอ
แล้วลูกเล่นกัน เล่นกันเล่นกันมาต้องเข้าโหมดของการแข่ง ชอบใช่ไหมมุกทายปัญหาเนี่ย
ในยกนี้ครับยกที่สี่ใครจะเป็นคนร้องก่อนครับลูก น้องป่านนะคะ หนูค่ะ
เพราะฉะนั้นขอบคุณน้องคุณครับน้องคุณประจำที่ครับลูกไป
จะร้องเพลงอะไรคะ เพลงอสงไขยค่ะ โอ้โห ของพี่หญิงเหรอ พี่หญิง ค่ะ
ทิติการแล้วไม่ค่อยมีใครเนอะมันยากมากเลยนะ

เพลงยากนะลูกแต่อยู่กับเพลงนี้มานานไหม ไม่ค่อยนานเท่า
ไหร่ค่ะ แต่เดี๋ยวค่อยดูนะครับผมว่าเขาถ่อมตัวมากกว่า เพราะว่าความสา
มารถนางล้นเหลือจริงๆนะครับมาฟังบทเพลง
เพราะครับจากน้องป่านอาสงไขย
ปล่อยความคิด
ปลิวไปในอากาศ ล่องลอยหัวใจสะ

รักจากใจ เพียงหวังให้ถึง

ใจจะขาดเธออาจไม่เข้าใจ แค่
อยากให้รู้ไม่ได้ต้องการสิ่งใด เธอไม่ต้อง

งที่ลอยเล่นลมไป ล่องลอยผ่านไปถึงเธอ
แม้จะเนิ่นนานยังรักเธอ
ราบนานอาสงไขยเวลา หากเพลงคิดถึ
ที่ปลิวไปในอากาศ
เพียงถ้ามันพลั้งพลาด
ไปไม่พบเธอ
ให้บทเพลงนี้ล่องลอยเรื่อยไปเสมอ
รอสักวันที่เจอ
คนที่เขาต้องการ
รอสักวันที่เจอ
ฝากเป็นเพลง
ให้ลอยเล่นลมไป
ลง
ลอยผ่านไปถึงเธอ แม้จะเนิ่นนาน ยังรักเธอ
ตราบนานอาสงไขยเวลา แม้จะเนิ่นนาน ยังรักเธอ
ตราบนานอาสงไขยเวลา
อสงไขยนะครับจากน้องป่านครับ

ถามหนุ่มน้อยหน่อยน้องคุณเป็นไงลูกอสงไขยเสียงเขาเป็นไง

บ้านนี้เป็นไงกันบ้างครับคุณพ่อคุณแม่
นั่งหวาดเสียว เขาไม่แม่นเนื้อ

เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่น้องก็ทำไม่ได้ขี้เหล่เลยนะครับในวันนี้นะ
มาครับคณะกรรมการเป็นยังไงบ้างครับพี่ตั๊กครับ

ก็เห็นพอประกาศว่าเป็นอสงไขยนะเราก็เอาใจช่วยอยู่
ป่าจะเลือกเพลงแต่เพลงเนอะ ยากเนอะ

ประโยคแรกคำแรกมันจะออกมาดีเลยลูก
ถ้าเราไม่ตั้งแบบไม่ตั้งสมาธิไม่มีสมาธิอะไรอย่างนี้นะ
แบบไม่เตรียมที่จะเตรียมตัวร้องเพลงเนี่ย

คำแรกเลยมันจะพาเพี้ยนไปได้

แล้วก็มีแบบเสียงหายไปบ้างอะไรอย่างนี้ลูกจ๋า
ก็ถึงบอกว่าต้องทำสมาธิดีๆ

คือความหวานความกังวานความใสของเสียงน้องป่านเนี่ย
พี่ไอ้ยังให้เต็มร้อยคะแนนเลยนะ

มันยังหวานมันยังกังวานมันยังใส

เป็นเสียงที่เขาเรียกว่าสวรรค์ประธานมาให้ค่ะ
ทีนี้น้องป่านเวลาที่เราประกวดร้องเพลงเนี่ย
เพลงที่เราเลือกเนี่ยความยากง่ายของเพลงก็มีผล
หนูไม่จำเป็นต้องเลือกเพลงที่ยากที่สุดก็ได้ค่ะ

แล้วมั่นใจว่ามันจะคะแนนเต็ม
เท่าที่ตัวเพลงมันมีคะแนนของมันอยู่
แบบนั้นก็ได้ค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ไอซ์ครับพี่หอยครับ ยัง
ยังเห็นถึงความสามารถของน้องป่านเลย
ใช่ แต่พูดถึงเรื่องร้องไปแล้ว

ผมแอบหันไปดูคุณแม่

เหมือนลุ้นอะเหมือนเกรงเกรงไปพร้อมๆกับน้องอะ
ก็อย่างที่พี่สองคนพูดอะนะ
มันดูเหมือนเหมือนไม่ไม่ไม่ไหลไปตามเพลง
เอานะ เดี๋ยวมาดูคะแนนกันแล้วกันนะครับขอบคุณฮะ ขอบคุณคณะกรรมการครับ น้องป่านอาศัยศักยภาพที่มีล้นเหลือเลือกเพลงยากมาข่ม
ขวัญคู่ต่อสู้หนุ่มหน้าใส
น้องคุณแบบนี้ช่วงหน้าน้องคุณจะทำใจดีสู้เสือได้แค่ไหนต้องมาเอาใจช่วยกันนะครับ
คนโปรดอย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่าในสายตา
เธอ ฝากเป็นเพลงให้ลอยเล่นลมไป ล่องลอยผ่านไปถึงเธอ เด็กๆครับ
ฟังน้องป่านร้องไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ

ยังไงก็ต้องคว้าคะแนนมาให้ทีมเราให้ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปเอาใจช่วยน้องคุณกันนะครับ

สู้ไหมคุณ สู้ครับ หลอกหลอก

เชื่อว่าเดี๋ยวพอร้องเปล่งออกมาเนี่ย

แล้วเดินออกจากสตูไป

คนไม่สำคัญจากน้องคุณครับ

อยู่คนอื่นเขา
แม้จะดูว่างเปล่า
ในสายตาเธอ
ไม่เคยทำให้คำ
ว่าฉันรักเธอ
ลดน้อยลงได้เลยสักวัน
ขอเพียงเธอไม่ลืม
ว่าใครอยู่ตรงนี้
ขอเพียงมีสักคำ
ว่าคิดถึงกัน
แค่นั้นก็เกินพอ
ให้คนอย่างฉัน
ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร
ข้างเธอ เธอ
ก็คือที่สุดเสมอไป
ถ้าเผื่อเธอพอมีเหลือ
แม้เพียงเสี้ยวใจ
จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า
และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ
ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา
แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำ
เบาเบา ให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี
ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้
ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน
แค่นั้นก็เกินพอให้คนอย่างฉัน
ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ
เธอก็คือที่สุดเสมอไป
ถ้าเผื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ
จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า
และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ
ก็ยังเฝ้ารอสักวันข้างเรา
แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆ
ให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี
รักฉันบ้างหรือเปล่า

คุณครับ เออ เอ้ย

เมื่อกี้ที่คุณร้องเพลงพี่ไอ้ลืมไปเลยว่ามันคือการร้องเพลง

คุณอยากจะเป็นแบบคนสำคัญของคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุด
เรื่องการร้องมันอาจจะไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์

พี่ไอซ์ให้รางวัลออสการ์ตุ๊กตาทองน้องคุณเลยจริง ๆ
มันสื่อสารมากสำหรับใจพี่ไอซ์เลยครับ

ดูแล้วแบบโอ้ยแบบอยากจะวิ่งขึ้นไปกอดเลยถ้าวิ่งขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ตั๊กก็หันไปมองฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้บ้าง
ใบหน้าของทุกคนมันเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มหมดเลย
ป้าตั๊กเห็นเลยแสดงว่าคุณทำสำเร็จ

แสดงว่าลูกสื่อสารเพลงนี้ได้ทะลุใจคนฟังหมดเลย

แต่อันนี้นี่คือการร้องเพลงออกมาจากข้างใน

ฟังแล้วหลงรักลูกเลยจ้ะ

เขาร้องเสร็จปั๊บเรานึกถึงรัชดาลัยเธอเตี้ยมาก

เหมือนเรื่องนั้นจริง ๆ เหมือนเรื่องบัลลังก์เมฆที่ เออ

ร้องเพลงเพลงนี้จริงๆแล้วก็คุณพระพลร้อง

น้องน้องคุณร้องอะเหมือน

โนบิตะกำลังร้องให้กับโดเรมอน

เด็กน้อยอะเนอะ เออ เด็กน้อยที่ เฮ้ย รักฉันด้วย ใช่มันสดใสบริสุทธิ์

ขอเป็นคนสำคัญคนหนึ่งพยายามต่อไปครับ
โนบิตะของพี่ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากครับ ขอบคุณมากครับ

รู้สึกยังไงบ้างครับกับเพลงคนไม่สำคัญครับ
เพลงนี้ผมก็เพิ่งฟังเป็นครั้งแรกเลยครับ

แล้วน้องปลื้มล่ะครับมีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมไหมครับ
ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ป่านด้วยนะจ๊ะ

มาฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการกันนะครับ

ด้วยการนำเพลงป๊อปสบายมาสู้ในยกนี้

ต้องมาติดตามกันช่วงหน้าครับ

ทีมที่ชนะคือ

ไลค์

ส่งความคิดถึง
ปลิวไปในอากาศ
เธออาจไม่เข้าใจ

เพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้
ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน
ได้ฟังเพื่อนร้องไหมเมื่อกี้นี้

มีคำอีกแล้วครับวันนี้ก็มีคำมาอีกแล้วครับ
ที่จะมามอบให้กับน้องทั้งสองคนนะครับ

เอาเอาคำที่ผมจำได้ก่อน ก่อนก็แล้วกันนะครับได้ครับคุณครับครับ
เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชันที่ไม่ต้องพยายามดีที่สุดครับผม

ขอบคุณครับพี่เลี้ยงครับ
ถึงวินาทีที่สำคัญแล้วครับที่คณะกรรมการจะต้องตัดสินแล้วนะครับว่า
ยกที่สี่นี้ทีมไหนคือทีมที่ชนะครับ

จะสี่คะแนนก็จะทิ้งกันไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ที่ต้องการคะแนนสะสมมากที่สุดนั่นก็คือ
แสบซ่ามหาสมุทรนะฮะ
ที่หนึ่งยกที่สี่ ทีมที่ชนะคือทีม
ซ่า
เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ได้ไปหนึ่งคะแนนแล้ว
สามซ่าล่าฝันนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน

น
เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วครับตอนนี้ตีไข่แตกแล้วนะฮะ

ช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมด้วย
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
ในยกที่สี่ก็จบไปแล้วนะครับผม

ค่ะก็วันนี้นะคะดีใจกับ

สมกับคำชมของกรรมการเลยค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกันใหม่

ดีใจที่คว้าคะแนนแรกของทีมได้ครับ

ไว้รอบหน้าเรามาสู้กันใหม่นะครับ อ่

เป็นศึกลูกทุ่งเพลงแดนต่างยุคนะครับผม
จะมันแค่ไหนห้ามพลาดนะครับผม

เพราะเพลงยากก็ทำให้มีแผลเยอะ
คดีเลยพลิกด้วยเพลงที่ร้องง่ายกว่า
แต่ร้องดีไม่มีบาดแผล

จึงคว้าคะแนนแรกของการแข่งขัน

ยินดีด้วยครับ

เคยวิ่งมารำ

ไม่มีแวว
ทำไมขโมยรองเท้าป้าตั๊กไปล่ะลูก

ให้พันหนึ่ง ไม่เห็นนะจ้ะ
สองพัน โอ้ไปห้าดีกว่า
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ
ห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
สวยวนไปค่ะ เดี๋ยวก็มาเองแหละ
น้องเบนจาดูดีๆเหมือนน้องลำไยไหทองคำนะครับ